ทานอาหารกันแล้วค่ะดังนั้นจะพาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาแบบไหน
ไปพร้อมกันในช่วงตลอดกิน
ไปจ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน

วันนี้เราถามคุณผู้ชมไปเรื่องของเมนูก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม

บอกมาทางไลน์และเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าว
ส่วนเราจะบอกคุณผู้ชมว่าร้านนี้ค่ะคือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามดิน
เป็นร้านเล็กเรียบง่ายสไตล์ไทยบ้านอีสานค่ะ
อยู่ที่เลขที่แปดสิบเก้าชุมชนเปือยหัวดงหมู่หนึ่งตำบลเปื่อย
อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ

เจ้าของร้านคือคุณจันทีวรศาสตร์นะคะ
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ
สิ่งที่ไม่ธรรมดาอย่างแรกคือนี่ นี่
ชามที่ใช้เสิร์ฟมา

นี่ของแทนแน่นอนแล้วมีชามเล็กมาด้วย
เป็นเรือลำเล็กมาแบ่งทานกันแบบนี้

คุณเลือกเลยว่าคุณอยากได้สูตรไหนเส้นอะไร

มากับเครื่องแบบล้นจุกเลยค่ะ
มีทั้งหมูเน้นหมูหมักตับสด

ส่วนน้ำซุปก็เป็นน้ำซุปเข้มข้นแยกชามมานะคะ
แล้วทานก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมีอะไรคะคุณ
ผักผักสดพริกสดเสิร์ฟมา

เออรับประทานกันไปอย่างอร่อย
คือเขาบอกว่าเปิดมาได้ปีนึงนะ
แต่ว่าลูกค้าเนี่ยตอบรับดีมาก
มีทั้งขาจรขาประจำแวะเวียนมาชิม
ดังนั้นเพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้า

ทางร้านจึงมีโปรโมชั่นดีมาฝากด้วยค่ะ

แฟนๆรายการตลอดข่าวที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามดิน
บ้านเปือย อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ
วันนี้ค่ะ มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาฝากแฟนๆตลอดข่าว เพียงท่านบอกว่ารู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามบิน
จากการรับชมตลอดข่าว รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นค่ะ
และ double พิเศษ เมื่อท่านสั่งเรือจัมโบ้หนึ่งลำ แถมฟรีเรือเล็กหนึ่งลำ โปรนี้มีถึงสิ้นเดือนสิงหาคมกันเลยทีเดียวค่ะ แล้ว
กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามดิน บ้านเปือยอำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

โอ้โหน้องทั้งสองคนนี่มาบอกโปรโมชั่นเองเลยนะ

ตอนแรกเริ่มมาโอ้สวัสดีแฟนตลอดข่าวที่แสนน่ารัก

จากวันนี้วันที่สิบเจ็ดคุณไปทานนะ

ถ้าหากว่าคุณสั่งเตี๋ยวเรือจัมโบ้ใหญ่

ลำฟรีตลอดเดือนสิงหาคมด้วย
ไปกันนะคุณผู้ชมที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
กันตรงนี้ว่าอยู่ในชุมชนเปื่อยหัวดง
หมู่หนึ่งตำบลเปื่อยอำเภอลืออำนาจจ้า
บอกตรงนะอำนาจเจริญ

ค่ะแต่ของกินของเด็กเขามี